เรือแล้วทีนี้จังหวะที่เขากำลังจะเอาถังลงไปวางบนทุ่นเนี่ยนะ อาค่ะ
เครนมันตะแคงอะ แล้วแขนเครนอะคุณผู้ชมไปฟาดคนงาน โอ้ย
เลยเหรอ มีคนงานคนไทยคนหนึ่งกับเมียนมาคนหนึ่งอยู่
คนละฝั่งของ แขนรถเครนนะ โดนฟาดไปคนหนึ่งเสียชีวิต ค่ะ อา
คนเจ็บครับ ตำรวจสภ.โอ้โฮ กระทุ่มแบนรับแจ้งเหตุ
เครนที่ใช้ในการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนเนี่ยมันล้มครับ
ริมแม่น้ำท่าจีนหน้าวัดดอนไก่ดีที่อำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
คนงานที่เสียชีวิตเป็นคนงานชาวไทยครับส่วนชาวเมียนมาเนี่ยบาดเจ็บค่ะ
ในที่เกิดเหตุก็จะเห็นเนี่ยรถเครนพลิกตะแคงแบบนี้เพราะว่าฐานยึดพื้นมันหลุดออกแล้ว
ส่วนแขนรถเครนตกลงริมตลิ่งครับจมแม่น้ำท่าจีนไป
ทางญาติของคนงานและชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็บอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนที่คนงานกำลังช่วยกันเอาถังลงไปในแม่น้ำท่าจีน
เพื่อจะทำเป็นฐานทุ่นนะคุณผู้ชมหรือทำโป๊ะนั่นแหละ คนงานที่บาดเจ็บกับเสียชีวิตยืนอยู่คนละข้าง
ของลวดสลิงที่ห้อยลงไปครับไอ้จังหวะที่กำลังจะวางถังจะทำทุ่นเนี่ย
รถเครนพลิกนะ ส่วนแขนเนี่ยก็เลยร่วงลงไปฟาดทั้งสองคน
จมหายไปในแม่น้ำท่าจีนเลยต่อมาเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ช่วยกันนำตัวคนงานเมียนมาขึ้นจากน้ำได้ครับ แล้วก็ส่งโรงพยาบาลไป
แต่คนงานชาวไทยนี่สิถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในแม่น้ำก็เลย
นำร่างกลับขึ้นมาในสภาพไร้วิญญาณแล้วครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเชื่อแบบนี้คุณน้ำแข็งคุณผู้ชม ค่ะ
มันอาจจะเป็นอาถรรพ์นะ ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ หรอ
เพราะวันที่เกิดเหตุเป็นวันพระ
และหน้าวัดแห่งนี้เคยมีคนจมน้ำตาย
แล้วก็มีมากระโดดน้ำตายบ่อยเลย
เป็นไปได้ว่าเป็นไปได้ว่าอะไร

ย้ำอีกทีว่านี่เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับ
หลังเกิดเหตุแล้วตำรวจก็เรียกผู้รับเหมาก่อสร้างครับ
แล้วก็ผู้ควบคุมงานคนขับรถเครนคนงานก่อสร้าง
และพยานและพยานคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ